วันพฤชมงคลวันดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร

บอกโอ้โหตอนนี้ราคาต้นทุนการผลิตอะไรมันแพงขึ้น
ปุ๋ยก็แพงราคาน้ำมันก็แพงขึ้น
น้ำมันต้องใช้สำหรับเครื่องจักรทางการเกษตร
อันนี้อาจารย์สุภาพจะมาวิเคราะห์กัน
และอีกประเด็นหนึ่งที่อาจารย์จะหยิบยกมาพูด
เรื่องกรณีกระแสตีกลับหมอปลา
เกี่ยวกับกรณีของหลวงปู่แสงยานวโร
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพครับสวัสดีอาจารย์นะครับ

วันนี้เป็นวันพืชมงคล เป็นสัญลักษณ์ว่า
ณบัตรนี้ฤดูการเพาะปลูกหวานไถ
ของชาวไร่ชาวนาไทยเริ่มต้นแล้วครับ
วันพืชมงคลมีพระพิธี พืชมงคล
ที่มีขึ้นทุกปีติดต่อกันมา
แล้วเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทั่วประเทศ

ของช่วงเวลานี้คือ
ปีนี้เป็นปีที่เกษตรกรชาวไร่ชาวนาหน้าเหี่ยวมากที่สุด
เพราะราคาปุ๋ยแพงครับ
ราคาปุ๋ยแพงที่สุดเป็นประวัติการเป็นประวัติศาสตร์
ไม่เคยมียุคใดสมัยใดที่ราคาปุ๋ยจะแพงเท่านี้มาก่อน
แน่นอนครับส่วนหนึ่งเป็นผลพวงจากปุ๋ยรัสเซีย
ที่เราเคยสั่งเข้ามาเนี่ย
มันถูกบอยคอร์ดส่งออกขายนอกประเทศไม่ได้
ฉะนั้นของมีน้อยคนต้องการมากราคาก็แพง
แต่ว่ามันแพงจนกระทั่งชาวไร่ชาวนาเขาบอกมันไม่ไหวครับ
แพงจนพ่อค้าร้านค้าย่อยต้องใช้วิธีแบ่งขายเป็นกิโล
เคยมีไหมครับที่เราต้องซื้อปุ๋ยเป็นกิโล
เพราะส่วนใหญ่เราจะซื้อเป็นกระสอบ
แล้วแพงมันจะส่งผลถึงผลผลิตผลพืชไร่ในวันหน้า
เพราะว่าต้นทุนมันแพง น้ำมันแพงทุกอย่างแพง
นายกโดยนายกรัฐมนตรี
ได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
แก้ไขปัญหานี้เมื่อสองสามสัปดาห์ก่อน
และแม้ว่ารัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์จะพยายามเสนอมาตรการแก้ไข
ในหลายรูปแบบ รวมทั้งคอยสอดส่อง
ดูแลราคาปุ๋ย ไม่ให้พ่อค้าขึ้นราคามากเกินเหตุ
แต่มันเอาไม่อยู่หรอกครับมันเอาไม่อยู่จริง
เพราะ เกษตรกรทั่วประเทศยังร้องกระงมว่าราคาปุ๋ย
ที่ซื้อขายกันอยู่ขยับราคากันทุกเมื่อเชื่อวัน
วันนี้เนี่ย เกษตรกรชาวไร่ชาวนา
เขาก็ยังหวังพึ่งรัฐบาล
รัฐบาลเองก็ตกอยู่ในสภาพช่วยอะไรไม่ได้มาก
เพราะเราควบคุมต้นเหตุของปัญหาไม่ได้อย่างที่ว่า
ปุ๋ยเนี่ยเราสั่งมาจากต่างประเทศ

แค่ค่อยควบคุมราคา
ไม่ให้พ่อค้าฉวยโอกาสเอาเปรียบชาวไร่ชาวนามากเกินไป

ร้านค้าย่อยในต่างจังหวัดเนี่ย ที่เขาขายปุ๋ยเนี่ย
เขาขึ้นราคาไปมากกว่าที่กระทรวงพาณิชย์ บอกเยอะ
แล้วไม่ซื้อจะทำยังไงครับ
ไม่ซื้อร้านในอำเภอแล้วจะไปซื้อที่ไหน
มันก็มีอยู่ร้านขายอยู่แค่นั้น
เขาขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ต้องจำใจซื้อ
ชาวไร่ชาวนาไม่ซื้อตามที่เขากำหนด

แล้วไปคุมกันมากเดี๋ยวเถอะ
ฉะนั้นข้อเสนอของรายการขีดเส้นใต้ในวันนี้
คือ รัฐบาลต้องล้อมวงสุมหัวกันอีกทีหนึ่ง
เพื่อจะเอามาตรการที่สั่งสั่งไปเนี่ย มาแก้ปัญหากันใหม่ให้มันจริงจังมากกว่านี้
ข้อเสนอใดๆหรือข้อเสนอที่ออกมาก่อนหน้านี้ ต้องไปดูครับว่า ได้รับการปฏิบัติจริงไหม
ไม่ใช่ออกมาตรการแล้ว ไม่ลงมือทำจริง ออกมาจากห้องประชุมก็กลับกระทรวง
กระทรวงใครกระทรวงมันกรมใครกรมมัน อย่างนี้มันแก้ไม่ได้หรอก มันแก้ไม่ได้
ไม่ว่าจะมาตรการสั่งปุ๋ยนำเข้าจากประเทศจีน หรือประเทศอื่นมาทดแทนปริมาณปุ๋ย
ที่นำเข้ามาจากรัสเซีย ไปถึงไหนแล้วล่ะครับ มาตรการภาษี ที่จะลดภาษีนำเข้า
ซึ่งรัฐจะต้องยอมลดรายได้
ภาษีที่สั่งปุ๋ยเข้ามาเนี่ยไปถึงไหนแล้วล่ะครับ นี่คือความหวังของชาวไร่ชาวนา
ที่เอามาขีดเส้นใต้ฝากไว้ในวันพืชมงคล อีกประเด็นหนึ่งที่จะนำมาขีดเส้นใต้
ในวันนี้ด้วย ผมบอกมาเสมอว่า ใด ๆ ในโลกเนี่ย มันมีหลายมุม
มันมีดาบสองคม เรื่องดาบสองคมของการจัดการพระที่
ประพฤกษ์มิชอบประพฤติปฏิบัตินอกรีดนอกรอยเนี่ย
ต้องระวังต้องไม่บุ่มบาม ต้องไม่โฉงฉาง เพราะเวลาเจอผลกระทบ
ทีนี่มันก็กระทบทางจิตใจ อย่างเรื่องของหลวงปู่แสง ผมจำได้ว่าตอน
ที่มีข่าวออกมาเนี่ย เราตะครุบเอามาเป็นประเด็นด้วย
แล้วนำมาขยายผลกันใหญ่โต เป็นข่าวอยู่หลายวัน แล้ววันนี้
ข้อเท็จจริงมันก็เริ่มออกมา ก็กลายเป็นว่านี่เห็นหัวข่าว
ทัวร์ถล่มหมอปลาเละซัดลูกศิษย์ไม่ดูแลปู่แสง เป็นสองประเด็น
นะครับ ถล่มหมอปลาเพราะหมอปลา ได้รับข้อมูลได้รับคลิป แล้ว
ก็นำมาขยายผล โดยไม่ได้หาข้อมูลเชิงลึกให้ละเอียดว่า อะไร
เป็นอะไร เช่นประเด็นที่ว่า หลวงปู่แสงที่ทำอะไรลงไปอย่าง
ที่เราเห็นกันในภาพเนี่ยเป็นเพราะว่าท่านป่วยเป็นอันไซ
เมอร์ ท่านเป็นโรคสมองเสื่อม พฤติกรรมที่เห็นในคลิปมันเกิด
จากเป็นโรคที่ว่านี้แหละ หมอที่เกี่ยวข้องหลายคนก็ยืนยัน
ว่าท่านไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าท่านทำอะไรลงไป ประการต่อมา
พอจะมองเห็นเลยว่าคนถ่ายคลิปมีเจตนาไม่บริสุทธิ์ คือ
ภาพเนี่ยเป็นภาพนิ่งจากการตั้งกล้องรอไว้ รอไว้ล่วงหน้า
ในช่วงที่หลวงปู่แตะเนื้อต้องตัวศรีกาที่เข้าไปกราบ แล้ว
ทัวร์ลงหนักตามมาก็คือ พระลูกศิษย์ลูกหา ที่ปรนิบัติ
ดูแลหลวงปู่ คือพระเหล่านี้ ใช้หลวงปู่บังหน้า หาเงิน จาก
คนที่ไปพบไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่แสงนี้อายุจะร้อยแล้วนะครับ
ท่านควรจะได้พักผ่อนตามวัยและสังขารของท่าน แต่ก็ถูก
พระลูกศิษย์ คนใกล้ชิด เชิดร่างกาย ให้หลวงปู่ออกมานั่ง
รับแขก รับลูกศิษย์ลูกหาที่ประสงค์จะไปกราบไหว้ไป
ทำบุญ ไปบริจาค แล้วเงินปัจจัยที่ถวาย ให้หลวงปู่เนี่ย
หลวงปู่ก็ไม่รับรู้ใดทั้งนั้นแหละครับ ผู้ที่ได้ประโยชน์
ปัจจัยที่ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปถวายก็คือพระที่ปรณิบัติ
รับใช้ลูกศิษย์ลูกหาเหล่านั้นแหละ ลูกศิษย์หลวงปู่นั่นแหละ
แล้วสภาพเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่เฉพาะหลวงปู่แสงหรอกครับที่เจอ
เหมือนเหมือนกันหมด พระสงฆ์ที่อายุมาก
แล้วอยู่ภายใต้ วงล้อมของลูกศิษย์ประเภทนี้เนี่ย
ก็เจอสภาพอย่างนี้ ผมถึงบอกว่าเออนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ที่มหาเถระสมาคมหรือสำนักพุทธ ควรจะช่วยชำเลืองดูประเด็นนี้ด้วย
ประเด็นที่ว่าพระอายุมาก แต่ว่ายังตกอยู่ภายใต้วงล้อมของลูกศิษย์
ที่เอาท่านไปหาผลประโยชน์ เราจะต้องคอยดูแลพระสงฆ์ที่อายุมากว่า
ท่านควรจะอยู่ในสภาพไหนยังไง หรือแม้กระทั่งประเด็นเรื่อง
อวดอ้างอุตริมนุสธรรมเนี่ย ว่าหลวงปู่แสงรักษามะเร็งได้
ปะโถ หลวงปู่ท่านอายุจะครบร้อยอยู่แล้ว
ท่านจะไปรู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยล่ะครับ ไม่มีหรอกครับ
พระที่ดูแลหลวงปู่ลูกศิษย์ใกล้ชิดนั่นแหละตัวดี
คิดแต่จะเอาหลวงปู่บังหน้า
แสวงหาทางผลประโยชน์
สร้างเรื่องสร้างข่าว ให้คน แห่ไปกราบไหว้ถวายเงิน
ฉะนั้นถ้าจะชำระสะสางเรื่องของหลวงปู่แสง ไม่ต้องไปทำอะไร
ให้ไปชำระสาสางให้ถูกจิตถูกที่ ให้ถูกจุดถูกที่
ลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดนั่นแหละที่ผมใช้คำว่าตัวดี
ฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้หวังว่า
ให้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่แสงจะได้สบายใจครับ

ข่าวของหลวงปู่แสงยานวโรเนี่ย
นำเสนอในข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราด้วยนะครับ
เพราะว่ามีความคืบหน้าด้วยนะครับ